เอาคุณผู้ชมครับวกมาวงการสงฆ์อีกแล้ว

หลวงเจ๊ใส่สบงทรงทาปากแดงเตรียมลุยรับงานเอ็น
จริงไม่จริงเดี๋ยวต้องมาดูครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เพจดังนะครับ
เอามาโพสต์มันเป็นพฤติกรรมของสามเณรรูปหนึ่ง

คือที่ฉันมีเงินใช้

ที่ฉันมีเงินใช้ก็เพราะว่าทำงานพ่อแม่ support
แล้วก็อีกอย่างเล่นหุ้นของลุง

คนพิมพ์มาว่าอะไรนะ ไม่รู้สิ
พี่ไม่รู้จักแต่ลักษณะของนางมาอยู่ด้วยมีอายุหน่อยหน่อย

แต่พี่แน่ใจในวงของลูกนัทเป็นเด็กของ

ฉันทำงานฉันมีเงิน
แล้วปีหน้าฉันก็สึกแล้ว
ศึกไปเรียนมกรุงเทพค่าเทอมเป็นแสนเป็นล้าน

ตอนนี้คือแบบเตะผู้ชายก็แบบเออ
เขาก็ยังมากดไลค์กดหัวใจให้ฉันเยอะปกติ อะคลิปนี้แหละครับคุณผู้ชมครับกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์หลัง จากเพจ แม่ทัพลิงสามทับหนึ่งคือเพจนี้เขาจองกฐินอยู่สองเรื่อง เรื่องร่างทรงเรื่อง พระนอกรีดนะครับเอาคลิ ค่ะ ครับ อ่า คือ
นี้มาโพสต์เอาไว้เนื้อหาในคลิปเนี่ยสามเณรรูปนี้นะไลฟ์ชี้แจงประเด็นดราม่าหลังจากถูกกล่าวหาว่าท่านรับงาน entertain กับหลวงพี่แล้วก็หลวงตาเป็นเด็กเอ็นเป็นเด็กจ่าย โดยสามเณรรูปนี้นะฮะ
ชี้แจงว่าที่ร่ำรวยมาได้เพราะมีหุ้นของลุง
ประกอบกับพ่อแม่ก็เป็นคนมีเงินอยู่แล้ว
และอีกไม่นานก็จะศึกไปเรียนมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดัง
ค่าเทอมเป็นแสนเป็นล้านก็มีจ่าย
หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปครับบรรดาชาวเน็ต
คอมเมนต์กันรัวแล้วก็ตั้งคำถามว่าพฤติกรรมของเนรท่าน
เหมาะสมหรือไม่ดูตุ้งติ้งเกินไปหรือไม่
และที่สำคัญเนรรูปนี้ไม่ได้โกนคิ้ว
ทีมข่าวโทรศัพท์ไปพูดคุยกับท่านนะฮะเนรรูปนี้นะครับ
ในคลิปนะฮะก็บอกว่าท่านเนี่ยบวชมาหกพันศาแล้ว
เนี่ยนะครับเนรท่านก็ชี้แจงบอกว่ามีการตัดต่อคลิปทำให้
เสียหายเพราะว่าปกติเนี่ยเนรไม่เคยแสดงพฤติกรรม
ที่ไม่สำรวมหรือไม่เหมาะสมอะไรเลยมีการจงใจขออภัย
มีการจงใจบูลลี่เรื่องเพศสภาพแล้วก็กล่าวหาว่า
เป็นเด็กเอ็นทั้งที่ท่านมีฐานะดี
เพราะว่าถือหุ้นของลุงนะฮะแล้วก็เอาเงินของท่านนะครับ
เอาเงินของทางบ้านเนี่ยไปประกอบการจัดทำดอกไม้ด้วยนะครับ
คือจัดดอกไม้ด้วยนะฮะมีรายได้อย่างนี้ด้วย
ส่วนที่ไม่โกนคิ้วเนี่ยเพราะว่ามีกำหนดที่จะศึกไปเรียนในปีหน้า
เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะมาจากคนอิจฉา
แล้วก็ตอนนี้ถูกพระผู้ใหญ่เรียกไปตักเตือนแล้ว
ยืนยันว่าไม่เคยไม่สำรวมต่อหน้าญาติโยมแต่อย่างใด
แต่ตอนนี้เนี่ยเนรอยู่วัดไหนนะฮะเนรยังไม่ขอเปิดเผย
แต่ยืนยันว่าไม่ใช่เด็กเอ็นของหลวงพี่อย่างแน่นอนครับ